ฉนางเป็นเครื่องมือใช้จับกุ้งและปลาในแม่น้ำลำคลอง
ลักษณะปากกว้างก้นสอบลึกเป็นรูปสามเหลี่ยมมีขนาดต่างๆกันไป
ฉนางขนาดใหญ่ทำด้วยโครงไม้ไผ่ให้ปลาเข้าไปอาศัยอยู่ภายในได้
มักใช้วางดักปลากลางแม่น้ำ เวลาใช้หย่อนตัวฉนางลงไปในน้ำ
ให้ส่วนปลายซึ่งเป็นไม้ไผ่สองลำโผล่พ้นน้ำ
้นฉนางจะมีช่องให้ปลาลอดตกลงมาในกระชังที่รองรับอยู่ด้านล่าง
โดยใช้เศษไม้ใบย่าและรังปลวกซึ่งเป็นอาหารปลาใส่ไว้
เมื่อคาดว่าปลาเข้าไปอาศัยอยู่แล้วจึงใช้คนสองคนช่วยกันยกฉนางขึ้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน